หัวขโมยนะฮะตีเนียนครับย่องเข้ามาขโมยเงินขโมยของที่ร้านขายของชำ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ เงินสิประมาณห้าหกร้อยนี่ล่ะ เออ นี่นี่บักขะเยกขะเยกนี่แมนแมน นี่ มามัน ขามันยางขามันก็ดีๆอยู่ด้วยล่ะ อย่าเว้าอย่าเว้า
นี่เดินเข้ามาแล้วฮะนี่อุ้มพระมานะเนี่ย
มากับพระเหมือนเป็นคนใจบุญ
แต่ท่าทางจะทำตัวเหมือนจอมขมังเวทหรือเปล่า
อุ้มพระมากะว่าไม่มีใครเห็น เดินผ่านร้านขายของชำร้านนี้เห็นไม่มีคนอยู่ฮะ
เข้าไปถึงโต๊ะที่เขาใช้เป็นที่เก็บเงิน แล้วขโมยเงินเข้าไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ช่วงเช้านะฮะหกโมงเช้านะครับร้านขายของชำร้านนี้
อยู่ที่ซอยอภัยหนึ่งเขตเทศบาลเมืองกาลสินนะครับ
นี่ เสร็จแล้วก็เดินออกไป โอ้ เนียนๆเลยฮะ ค่ะ
อ่ามองซ้ายมองขวานี่เดินตอนมานะฮะ
แต่กำพระพุทธรูปไว้แน่นเลยนะคะ ใช่หรือไปขโมยใครเข้ามาก็ไม่รู้
น่ะสิตอนแรกมิ้วก็สงสัยว่าขโมยมาหรือเปล่า
หรือจะคิดว่า เรานี่ขมังเวท อำพราง
ขนาดเดินผ่านมาหมามันยังมองไม่เห็นเลยเห็นไหม
หมาเลยไม่เห่าเลยฮะ นี่ฮะ
แล้วก็เอาเงินไปนะฮะคุณป้าวิไลวันเป็นเจ้าของร้านนะครับ
บอกว่าตื่นมาเปิดร้านตอนเช้านะฮะหกโมงกว่า
แล้วก็ไปเตรียมของอยู่หลังร้าน
สักพักนึงได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินเข้าร้าน
ก็เดินออกมาดูแต่ไม่เจอใครแล้ว
พอไปตรวจสอบดูในร้านเนี่ยไข่ไก่หายไปสองฟอง
ค่ะ ทีแรกยังกะว่าเออสงสัยไข่แค่สองฟองนี่เห็นไหมมันแหว่งไป
นี่จากแผงตรงนี้ฮะ แต่พอไปดูกล้องวงจรปิดว่าใครมาเอาไข่
โอ้โห กลายเป็นว่าเอาเงินสดในลิ้นชักไปด้วยนะครับ
ก็เลยไปแจ้งความที่สพเมืองกาลสินแล้วนะครับ
คุณป้าวิไลวันฝากบอกตำรวจนะฮะขอให้จับให้ได้นะครับ
เพราะดูท่าทางแล้วอุกอาจไม่เกรงกลัวใครเลย
นี่ฮะเงินที่คุณป้าเก็บเอาไว้นะครับ
ซึ่งร้านไหนที่ไม่มีใครคอยเฝ้าร้านช่วยเหลือกันเนี่ยต้องระวังให้ดี
ส่วนผู้ชายคนนี้มีคนเห็นแล้วนะฮะ ไม่ได้ขมังเวท
ใช่ค่ะเพราะว่าเดินมาก่อเหตุแบบไม่มีอะไรอำพลางใบหน้า ครับ
ไม่ใส่หน้ากากอนามัยไม่อะไรคือแบบ